ตอนนี้มีประเด็นเรื่องจมูกหนูอยู่
ซึ่งหนูได้ไปทำจมูกกับคลินิกนึงแถวย่านรัชดา
ภายในหนึ่งปีหนูได้ไปผ่าตัดกับคุณหมอท่านนี้มาประมาณ สิบหก ครั้ง
นัดหนูให้ไปผ่าตัดวันเว้นวันก็มี
ซึ่งหนูได้เช็คประวัติของหมอคนนี้ภายหลัง
หนูได้มาทราบว่าหมอคนเนี้ยได้ทำคนไข้เสียชีวิต
ก็มีคนมาโจมตีด่าหนูว่าหนู
หนูไม่อยากจะเป็นอยู่ในสภาพแบบนี้
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้ำนะคะ ตอนนี้มีประเด็นเรื่องจมูกหนูอยู่
รัชดา ภายในหนึ่งปีหนูได้ไปผ่าตัดกับคุณหมอท่านนี้มาประมาณสิบหกครั้ง
ให้เสียชีวิต แล้วก็ได้ติดคุกมาประมาณนึง
หนูอยากทราบว่ากรณีเคสหนูเนี่ย คุณหมอสามารถทำแบบนี้กับคนไข้ได้หรอคะ
แล้วการที่หนูเอาเรื่องของหนูไปลงเพจ
ก็มีคนมาโจมตีด่าหนูว่าหนูโง่
ปล่อยให้เขาทำได้ยังไง มีคนมาดราม่าหนู

หก หนูก็อยากจะเชื่อในสิ่งที่หมอบอกก็แค่นั้นเอง
ตอนนี้มีประเด็นเรื่องจมูกหนูอยู่ ซึ่งหนูได้ไปทำจมูกกับคลินิกนึงแถวย่านรัชดา
ภายในหนึ่งปีหนูได้ไปผ่าตัดกับคุณหมอท่านนี้มาประมาณ สิบหก ครั้ง
บางอาทิตย์ก็ผ่านัดหนูให้ไปผ่าตัดวันเว้นวันก็มี
ซึ่งหนูได้เช็คประวัติของหมอคนนี้ภายหลัง
หนูได้มาทราบว่าหมอคนเนี้ยได้ทำคนไข้เสียชีวิต
แล้วก็ได้ติดคุกมาประมาณนึง
หนูอยากทราบว่ากรณีเคสหนูเนี่ย คุณหมอสามารถทำแบบนี้กับคนไข้ได้หรอคะ
แล้วการที่หนูเอาเรื่องของหนูไปลงเพจ ก็มีคนมาโจมตีด่า

แค่มหก หนูก็อยากจะเชื่อในสิ่งที่หมอบอกก็แค่นั้นเอง
หนูอยากจะมีที่แก้มีที่รักษา หนูไม่อยากจะเป็นอยู่ในสภาพแบบนี้